พาพี่มิ้นและคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันละกันครับ
นางฟ้าวงแตกฮะ บรรดานางฟ้าเขารำหน้านาคจะแห่นาคเข้าโบสถ์ อืมค่ะ
มันมีบางอย่างที่ทำให้บรรดานางฟ้าต้องวิ่งกันคนละทิศคนละทางคืออะไรไปดูครับ
โอ้ยวงแตกวงแตก โอ้ลังใหญ่ด้วยลังใหญ่ด้วย วงแตกวงแตก เอ็งบอกหมูให้ดูไม่เล่า

เลยครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับนางฟ้ากำลังรำสนุกเลย
บรรดาทีมงานจะส่งนาคเข้าโบสถ์ก็กำลังมัน
ทีมงานบอกว่าเอวเอวกำลังหวาน เอวกำลังหวานเลย มากเลย
นี่นะฮะกำลังย่อสายกันเต็มที่ปรากฏว่าผึ้งหลวงแตกรังฮะ ค่ะ
แล้วก็ไล่ต่อยทำให้แต่ละคนก็ต้องวิ่งหนีตายกันชุลมุนนะฮะ
เมื่อวานนี้เอง สิบเจ็ด มีนาคมครับ ไล่ต่อยชาวบ้านครับ มีคนเจ็บหลายคน
บางคนถูกพึ่งต่อยไปนับเหล็กในที่ฝังอยู่ที่ตัวนะครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชม มากถึง สี่สิบห้า อันในคนเดียวนะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าแพ้นี่อันตรายมากเลยนะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดพิมายครับ

แล้วไม่ใช่แค่คนสองคนไงเยอะมากด้วย

ส่งตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลต่อครับ
ชาวบ้านที่เจ็บเนี่ยบอกว่ามีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่
คนเท่าคนแก่รวมแล้วเป็นสิบคนฮะ
นับเหล็กในรวมๆกันเนี่ยมากกว่าร้อยอันนะ
ก็บางคนเนี่ยคนเดียวมีตั้งสี่สิบห้าแล้วอะ

ชาวบ้านเขาบอกว่ารถแห่กำลังนำหน้า บรรดาพ่อนาค
จะนำเข้าโบสถ์แต่ว่าด้วยความที่แรงสั่นสะเทือนจากวงดนตรี
ไปเขย่ารังจนกระทั่งพึ่งหลวงที่เขาทำรังอยู่ที่หน้าโบสถ์นะฮะ

แล้วพึ่งเองเขาก็รักและห่วงไงแล้วตกใจด้วย
เขาก็เลยบินต่อยทุกคนที่ขวางหน้าครับ
ชาวบ้านเองก็วิ่งหนีรังนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม

รังใหญ่นะแล้วแรงสั่นตุบตุบ ตุบตุบตุบวงดนตรีเนี่ยนะฮะ ค่ะ

โอ้โหวางบนทิชชู่เยอะแบบนี้เลยครับ
นี่นะฮะ วนได้แค่สองรอบครับ
ยังไม่ทันได้ครบสามยังไม่ทันได้พาพ่อนาคเข้าโบสถ์
เป็นพระใหม่เลยเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนครับ
เสียงมันกระแทกอึบอึบอึบไม่ล่ะมันก็ย่อยแล้วก็บุ้ม ตอนแรกเองเองอยู่หลังรถแห่นะ เห็นแต่พวกข้างหน้าพวกลำวิ่งผู้อะไรวุ้ยวะ มันทุ่มบินชนหัวเองปุ๊บแล้วมีเด็กหน่อยคนนึงน่ะแก๊กมันเป็นไทย ไทยเสื้อดำน่ะโดนก่อนลุงโลย ไปหัวมันเลยอะบุ้มบุ้มบุ้มนั่งวิ่ง

คือเขาเชื่อกันว่าถ้าได้รำหน้าหน้าจะได้เกิดไปเป็นนางฟ้า
เกิดไปเป็น เทวดาก็เลยเต้นกันใหญ่ ค่ะ
แต่พึ่งแตกรังขนาดนี้ วงแตก

แล้วก็คงจะต้องหาแนวทางในการแก้ปัญหา

แล้วทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนจนกระทั่งไปกระทบกับรังพึ่งเขานะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้กลายเป็นเรื่องขำขันที่เล่ากันในหมู่บ้านแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะฮะ